ทีละคนละคนละคน วันหนึ่งเราต้องใช้หนี้ให้ได้ ใช้หนี้มันให้ได้ ใช้หมดลำนี้ให้ได้ ถ้าเราตายก่อนเราไม่ได้ใช้หนี้เราคงจะตายตามไม่หลับ พี่สาวคนโตเขาอะเขารู้ว่าย่าหลงลืมแล้วก็เหมือนกับป่วยอะไรเงี้ยเขาก็โทรมาหาแฟนหนูบอกว่า
ให้เอาย่ากลับบ้านหนูก็สั่งแฟนบอกว่าไม่ต้องพากลับเดี๋ยวดูเอง
ต่อให้หนักกว่านี้ก็ดูได้ไม่ต้องให้ใครดูเดี๋ยวดูเอง
ผงซักฟอกร้อยแปดช็อปสูตรใหม่เพิ่มพลังซักสองเท่า
กติกาการแข่งขันผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้
ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่โทรหาคนรู้จักได้ฟังเพลงต้นฉบับ
ร้องผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย
สนับสนุนโดยปวดหัวเป็นไข้ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอลห้าร้อยมิลลิกรัม

สวัสดีครับคุณผู้ชมทั่วประเทศครับพบกับเราสองคนอีกแล้วนะครับ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไปนะครับ
ทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้กับเหล่าบรรดานนักสู้ชีวิต
ในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
รายการเราก็มาด้วยความเต็มที่คึกคักนะครับ
พร้อมที่จะช่วยเหลือนะครับพร้อมที่จะเป็นเพื่อนร่วมทุกข์ร่วมสุข
กับนักสู้ชีวิตทุกท่านเลยนะครับ
เราจะยินดีมากเลยนะครับถ้าท่านร้องได้ครบสิบเพลงโดยไม่ผิดเลยนะครับ
เอาไปเลยครับจากรายการของเราหนึ่งล้านบาทครับ

วันนี้เรียกได้ว่าปลุกความคึกคักตั้งแต่หัวม้วนเลยนะคุณผู้ชม
เพราะว่าครั้งที่แล้วครั้งก่อนนู้น
คล้ายทิชชู่ไงไม่รู้หัวม้วน
สมัยก่อนเนี่ยเวลาถ่ายรายการเขาจะเป็นม้วนเทปไงฮะอันนี้ก็แบบตั้งแต่หัวม้วนเลยนะ
ก็พยายามปลุกความคึกคักกันอย่างสมวัยนะ

คือครั้งที่แล้วเรายังอยู่กับพี่นุ้ยนะหวัดเสียวเหลือเกินว่าแบบ

เพราะว่าครั้งสุดท้ายก่อนจากกันเนี่ยทำไปได้แล้วแปดหมื่น
วันนี้เราจะเปิดศักราชอีกสองเพลงเนี่ยเขาจะได้ตามเป้า
เพลงต่อไปหนึ่งแสนและสองแสน
วันนี้เราก็เลยคึกคักเกมเข้มข้นอย่างแน่นอนค่ะ ครับ
และการที่จะทำให้เกมเข้มข้นก็ต้องมีผู้แข่งขันค่ะ
แข่งขันกับตัวเองนี่แหละค่ะแล้วตอนนี้ก็พร้อมกันอยู่แล้ว
แต่ว่าก่อนจะไปพบกับพี่หนุ้ยไปชมภาพชีวิตของเธอกันก่อนค่ะ
ชื่อนัทรดานามสกุลรวมศิลป์ค่ะ
ชื่อเล่นชื่อนุ้ยอายุสี่สิบปีค่ะมีอาชีพขายก๋วยเตี๋ยวเป็ดค่ะ
เปิดตั้งแต่สี่โมงเย็นปิดร้านประมาณเที่ยงคืนค่ะ
ลูกค้าน้อยอะค่ะ ขายไม่ค่อยดี
ครอบครัวเราอยู่กันทั้งหมดแปดคนค่ะ
ก็คือมีแฟนมีหนูแล้วก็ลูกสาวของหนูก็คือลูกติดหนู
แล้วก็ลูกติดแฟนสามคน แล้วก็มามีด้วยกันอีกหนึ่งคน
ลูกทั้งหมดเป็นห้าคนแล้วก็มีย่าก็คือแม่แฟน

ทุกวันนี้นะคะลงทุนขายของต่อวันต้องใช้ทุนประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย
ถ้าวันหนึ่งขายได้น้อยกว่า สามพัน ก็ถือว่าอยู่ไม่ได้
ลำบากเงินที่จะใช้จะกินจะค้าขายอะไรก็แล้วแต่มันไม่พอ
ก็เลยต้องกู้เป็นหนี้นอกระบบ
ช่วงล่าสุดก็คือกู้มาเจ้าละ สองหมื่น สองหมื่น
ก็ต้องผ่อนเขาทุกวัน อย่างตกเย็นอย่างเงี้ยเขาก็จะมาเก็บแล้ว
ถ้ายังไม่มีให้เขาก็เขาก็บอกไม่เป็นไรแต่ว่าเขาจะมาอีกรอบนึง
ก็ต้องให้เขาอยู่ดี เก็บให้เขาอยู่ดี

จ่ายเจ็ดร้อยห้าสิบเจ้าหนึ่งแล้วก็ห้าร้อยบาทเจ้าหนึ่งค่ะ
ก็เลยค่อยปลอบกันก็คือใจเย็นเดี๋ยวมันก็ผ่านไปอะไรอย่างนี้ครับ
ตัวเราเองไม่ขอที่จะร่ำรวย
ไม่ขอที่จะมีอะไรมากมายแต่ว่าอยากให้หนี้มันหมดไป

แล้วเคยเจอไหมครับในไลน์ที่เขาพูดแบบทำให้เราเสียความรู้สึก
มีแต่ว่าถึงวันที่เราคืนเขาไม่ได้จริงเนี่ย
เขาจะแบบมีคำแบบพวกมึงมันตัวซวยอะไรอย่างเงี้ย
มันก็จะเจ็บทิ้มแทงมาในใจเราว่าเราจะหาวิธีไหนดี
เราต้องใช้เขาให้ได้อย่าให้เขาดูถูกเรา

ต้องแบบขอบคุณนะคะไทยรัฐทีวีค่ะ
ที่มีรายการนี้ค่ะทำให้หนูได้มีความหวัง
ทำให้หนูเหมือนกับเหมือนกับได้มีหวังมาอีกครั้งนึงว่า
หนูอาจจะใช้หนี้ได้อะไรอย่างนี้
ขอบคุณขอบคุณมากค่ะ
มีครั้งหนึ่งตัวหนูเองนะคะก็เคยเคยป่วย
แบบว่าถึงขนาดว่าจะเอาชีวิตไม่รอดอะ
คือหมอเอ็กซเรย์เห็นจุดเต็มไปหมดเลย ค่ะ
ก็สงสัยว่าจะเป็นมะเร็ง
เจ็บจนทวีคูณเข้าทวีคูณเข้าจนเราไม่กินข้าวเลย

ก็ถึงแม้ว่าเราจะดูไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เขาไม่เคยคิดที่จะทอดทิ้งเรา
เพลงที่ห้านะครับมูลค่าแปดหมื่นบาท
คุณนุ้ยร้อง

นั่นก็เป็นเรื่องราวของเธอนะครับ
ก่อนที่จะมา ออกรายการของเราในวันนี้นะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นครั้งที่สี่
ครั้งที่สี่แล้วนะครับสำหรับผู้หญิงคนนี้นะครับ

แม่ผู้แบกทุกข์จากหนี้ไว้ทุกลมหายใจครับ
สวัสดีครับคุณนุ้ยครับ

เขาก็จะมีกำลังใจที่ดีมากับเขาเสมอค่ะ
และกำลังใจที่ดีของพี่นุ้ยจะเป็นใครได้ล่ะคะคุณผู้ชม

ยินดีต้อนรับทุกคนที่อยู่ตรงนี้เลยค่ะ

คุณสามีและลูกนะคะ
พี่รวยน้องเบ้นน้องเพชรน้องแพลวน้องพลอยและน้องแตงโมค่ะ
คนล่าสุดนะครับนี่ก็เป็นครอบครัว
จริงยังมีคุณแม่สามีอีกท่านหนึ่งนะครับ
คุณย่าของเด็กอีกหนึ่งท่าน
ค่ะพูดถึงเรื่องราวดีนี่ก็ต้องพูดถึงเรื่องหมดหนี้
ไม่มีหนี้แล้วตอนนี้นอกระบบเรียกว่าเสร็จ
ปิดกระบวนการการกู้ปิดกระบวนการการมาเก็บรายวัน

หนี้ในส่วนอื่นมีของใครอีกบ้างพี่นุ้ย
ก็มีที่ยืม พี่น้อง เพื่อน แล้วก็มีผู้ใหญ่ที่นับถือทางทางแฟน ค่ะ

เขายืมมาค่ะก็ ของพี่มนู สามหมื่นค่ะ ของใครด่วนที่สุด กี่บาท ยืมมานานหรือยัง หลายปีแล้วค่ะ ก็คือเขาไม่ได้คิด

นุ้ยเนี่ยเป็นลูกหนี้ที่ดีมาก

มีสมุดจดว่าเป็นหนี้ใครบ้างไงเท่าไหร่อะไร

แล้วก็จะพกติดตัวเหมือนเป็นกระเป๋าสตางค์

ว่าตอนนี้เงินได้เท่าไหร่แล้ว
ใช่ค่ะ สะสมอยู่เท่าไหร่แล้วในแบงค์เท่าไหร่แล้วอันนี้ดู เท่าไหร่วะเนี่ย หดหูนะ ดูเพื่อกระตุ้นเหรอคะ ดูนี่ ดูบ่อยมาก ค่ะ กระตุ้นแล้วก็วันหนึ่งเราต้องใช้หนี้ เล่มนี้ใช่

พูดว่าวันหนึ่งเราจะต้องใช้หนี้ให้ได้ค่ะ
อยากเห็นภาพนั้นไหนถือด้วย

เปิดมาก็มานั่งดูแล้วก็ไล่ดูทีละคนละคนละคน
ตอนแรกก็คิดคิดเบาค่ะคิด

วันหนึ่งเราจะใช้หนี้หมดไหม

ถ้าเราตายก่อนเราไม่ได้ใช้หนี้เราคงจะตายตาไม่หลับ

วันหนึ่งเราต้องใช้หนี้ให้ได้

ตั้งใจไว้แบบนั้น

เห็นไหม เห็น เวลาเขามาเก็บแล้วไม่ได้เงินนะคะ

ตอนแรกก็เคยทำ

แต่แต่ตอนหลังมาติดแตงโมค่ะ

แล้วก็ย่าย่าตอนหลังนี่คือเขา

ต้องมีเป็นผู้ใหญ่ที่อยู่ในวัย

เป็นเบาหวานเป็นแบบว่าหลงลืม
คุณนุ้ยก็เลยต้องดูแลดูแลยังไงบ้างฮะ
อย่างแรกก็คือหาข้าว
ค่ะแล้วก็คอยบังคับให้ย่าอาบน้ำเพราะจะลืม

เขาก็จะบอกเอ๊ก็ว่าอาบแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ยอืม
แต่เสื้อตัวเก่าบอกแม่ไปอาบเลยอาบล้างตัวให้สะอาด
จะได้สดชื่น อะไรเงี้ยต้องคอย ต้องคอย จี้ค่ะ อืม เริ่มลืมแล้ว
ปีแล้วค่ะจะเก้าสิบแล้วค่ะ
ยังเดินเหินสะดวกเจ็บหัวเข่า

หิวข้าวทำไมไม่เอาข้าวให้กูกินเลยกูหิว ไม่สนใจกูเลย อืม

ไอ้ตรงนี้เขาก็เป็นคนจัดการให้
ถือว่าเป็น ลูกสะพ้ายที่ดีเลยไหมคะ
ก็เหมือนกับแม่เขาเองเลยครับที่เขาดู

พี่ไปดูดิย่าทำอันนู้นย่าทำนี้จะไม่มี
ไปดูเอง ครับ ทำเอง ทำเองค่ะ แล้วก็มีพี่พี่สาวคนโตเขาอะก็คือตอนนี้เขารู้ว่า
เขารู้ว่าย่าหลงลืมแล้วก็เหมือนกับป่วยอะไรอย่างนี้เขาก็

แฟนหนูบอกว่าให้เอาย่ากลับบ้านเดี๋ยวกูดูเอง
อะไรอย่างเงี้ยมึงเป็นภาระกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
หนูก็สั่งแฟนบอกว่าไม่ต้องพากลับเดี๋ยวดูเอง
หนักกว่านี้ต่อให้หนักกว่านี้ก็ดูได้
อยู่กันไปอย่างนี้แหละดูได้ไม่ต้องให้ใครดูเดี๋ยวดูเอง

คุณนุ้ยได้มีโอกาส ดูแลคุณแม่ของสามี
ก็คือเป็นคุณย่าของลูกเนี่ยนะฮะ
เพราะว่าได้มีโอกาสได้อยู่ด้วยกันอะไรอย่างนี้
แล้วกับแม่ของตัวเองเนี่ยกลับไม่มีเวลา
คือไม่ใช่มีเวลาคือมันไม่มีโอกาสที่จะไปดูแล

คุณนุ้ยเคยคิดอะไรบ้างไหมฮะ

เพราะว่าถ้าแม่อยู่ใกล้ก็จะได้ดูแลเหมือนกันแบบนี้
เพียงแต่ว่าแม่แฟนอยู่ใกล้เรา
เราก็เลยดูแลได้ง่ายกว่า
แต่กับแม่ก็คือเราจะรู้ตลอดว่าเขาเจ็บเขาป่วยหรือเปล่า
เพราะว่าโทรหาแม่ถ้าเว้นก็ไม่เกินสองวัน

ถึงจะไกลแต่ว่าก็ขอบคุณเครื่องมือสื่อสารเนาะ
ในยุคนี้ที่ทำให้ได้เหมือนอยู่ใกล้กัน

ก็ยังเหมือนได้อยู่ใกล้กันตลอด
มันมีแบบนี้อีกนะที่โทรแล้วเห็นหน้าพี่นุ้ย
ใช่ค่ะเวลาพี่ชายเขากลับบ้านอย่างนี้

เขาก็จะบอกโอ้นุ้ยอ้วนอะไรอย่างนี้ค่ะ

ทีนี้อีกคนนึงเลยที่เราควรจะขอบคุณนะ
ถึงบางทีเขาอาจจะมาทวงเรา
มาทำให้เราอึดอัดใจบ้าง
แต่ในยามที่เราไม่มีก็มีเจ้าหนี้นี่แหละที่คอยให้เราได้หยิบยืม
นุ้ยอยากจะบอกอะไรกับเจ้าหนี้ไหม

ก็อยากจะบอกนะคะเจ้าหนี้ทุกคนเลย
พี่มนู พี่เดือน โบหนึ่ง
แล้วก็อีกหลายคนที่ว่าคอยช่วยเหลือ
ยามที่ที่เราไม่มีในตอนนั้นน่ะก็คือ
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ช่วยได้ตลอดในทุกครั้ง
แต่ก็ช่วยยังไงก็ขอขอบคุณมาก
ที่เคยช่วยเหลือกันคอยช่วยเหลือกัน
สิ่งที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นตรงนี้คือเพลง
ที่มีมูลค่าหนึ่งแสนบาท

คุณต้องเป็นกำลังใจให้กับลูกหนี้คนนี้นะครับ
เขากำลังทำงานกำลังต่อสู้
เพื่อเอาเงินไปใช้หนี้ให้คุณอยู่

เพราะฉะนั้นถ้าพร้อมแล้วนะครับ
อินโทรเพลงที่หกมูลค่าหนึ่งแสนบาท

แต่ไม่แน่ใจคำนึง

ดินเจ้าเอ๋ยข้าเคยอยู่ใกล้มาก่อน
ดินอุ่นร้อนและเย็น

มีสิทธิ์รับหนึ่งแสนบาท
แต่ถ้าร้องผิด แปดหมื่น ที่มีอยู่

ถ้าสู้แล้วใช้ตัวช่วย
มีสองตัวช่วย ในสี่นะครับที่ช่วยได้แน่คือร้องเพลงเก่งของตัวเองและข้ามเพลงนี้ไปเลย

ตรงอื่นชัวร์เหรอชัวร์ไหมคะ
ชัวร์ค่ะ
ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่หก มูลค่าหนึ่งแสนบาท
คุณนุ้ย จะสู้หรือจะหยุด
คุณนุ้ย สู้หรือหยุดครับ

ตอนนี้อยู่ที่การเลือกแล้วนะครับตัดสินใจใช้ตัวช่วยนะครับ
เลือกไปแล้วคือแผ่นที่สองและแผ่นที่สามนะครับ
ตอนนี้เหลือแผ่นที่หนึ่งสี่ห้าหก
คุณนุ้ยเลือกได้หนึ่งแผ่นนะครับ

แผ่นที่สี่นะครับที่ คุณนุ้ยเลือก

ไม่ใช่ข้ามครับ

คุณนุ้ยเนี่ยเป็นคนดวงแข็งนะ ค่ะสวดมนต์ค่ะเมื่อกี้

ให้เพลงอะไรไว้กับทางรายการ คะเพลงอะไรครับดาวเรืองดาวโรยค่ะ เป็นคนที่ใช้ตัวช่วย จากผู้แข่งขันทั้งหมดนะใช้ตัวช่วยได้คุ้มค่า
ได้ถูกที่ถูกเวลาที่สุดเลยนะทุกตัวเลยคุณนุ้ย
ถึงเป็นเพลงเก่งก็ต้องร้องให้ถูก ห้ามร้องผิดเหมือนกัน
พร้อมหรือยังคะพี่นุ้ย พร้อมที่จะคว้าเงินแสนหรือยังคะ พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ พร้อมแล้วค่ะ
มาถึงเพลงที่หกนะครับเพลงนี้มีมูลค่าหนึ่งแสนบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หกเพลง มาครับ

ตอนทำนา
ข้าชื่อดาวเรือง พอเข้าในเมือง
ชื่อชักเฟืองเลืองลือ
เป็นดาราหน้าปกหนังสือเออ

ข้าเปลี่ยนชื่อเป็นแววดาว
แววดาวเรืองชักเลืองเรืองรอง
แมวจ้องแมวมอง
ความผุดผ่องแพรวพราว
คำเยินย่อกันเกลียวกราว
เออ เอย
ด้วยข้าสาววิไล
แม่ข้าเขินจังแต่ข้านั่งภูมิใจ
อนิจจาข้าไม่ทันดังได้
ถ่ายมาถ่ายไป
ท้องขยายขึ้นมา
นามดาวเรืองหรือนางแววดาว
สิ้นสดหมดสาวกลายเป็นข่าวกลับหน้า
นางดาวเรืองโดนไอ้หนุ่มแซวมา
เออ เอยเรียกอีมาดาวโรย
เพลงเก่งด้วยแล้วก็เพลงแตะหนึ่งแสนบาทด้วย

น้ำดาวเรืองนางดาวเรือง
ฟังแอบฟังอยู่ข้างล่าง
มาถึงเพลงนี้นะครับเพลงที่หก
เป็นเพลงที่มีมูลค่าหนึ่งแสนบาทนะครับ

ร้อง

ทุ่งสู้ชีวิต